ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วนะครับเมื่อวานนี้ที่เป็นห่วงกันอยู่นะ
พี่น้องสองคน คนพี่เนี่ยเด็กชายวัยสิบสามปีคนน้องเด็กหญิงวัยสิบสองปี
พี่ชายคือน้องปายอายุสิบสามน้องสาวคือน้องมิ้นอายุสิบสอง ค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยประกาศตามหาลูกชายลูกสาวอยู่
บอกว่าหายไปจากบ้านบ้านอยู่แถวบางบอนนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
คือเมื่อวานเราไปคุยกับคุณพ่อแล้วก็ลุงของน้องสองคนเนี่ยถึงขั้นร้องไห้กันบอกเป็นห่วงมาก
เกรงว่าจะถูกหลอกไปขอทานหรือเปล่าถูกหลอกไปทำร้ายหรือเปล่า
มีคนแจ้งเบาะแสอยู่สามสี่ที่พยายามไปตามหาหายังไงก็ไม่เจอ

ไปตรงจุดที่มีคนบอกเห็นเด็กสองคนแบบนี้แบบนี้เหมือนกับมีใครพามานั่งขอทานอะไรอยู่นะ
กู้ภัยแถวนั้นฮะเจ้าหน้าที่แถวนั้นเนี่ย พาไปดูกล้องวงจรปิดดูแบบละเอียดยิบสแกนถี่ยิบเลย ค่ะ
ไม่เจอ ทีนี้ยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลย โอ้โหแล้วหายไปไหนตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน นั่นน่ะสิ
น้องปายอายุสิบสามกับน้องมิ้นนะอายุสิบสองพี่ชายกับน้องสาวสองคนนี้นะครับ
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ต่อ
เพราะเป็นห่วงเหลือเกินว่าหนูน้อยสองคนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
คุณชมพู่ได้รับรายงานข่าวได้รับแจ้งข่าว ครับ
ว่าเด็กสองคนนี้ไม่ได้ถูกจับไปไหนไม่ได้ถูกจับไปขอทานด้วย
และปลอดภัยดี น้องได้รับความคุ้มครองดูแลจากเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือพมอยู่

คุณชมพู่บอกว่า ตามรายงานที่ได้มานะฮะ
เด็กสองคนนี้เนี่ยถูกทำร้ายจากคนใกล้ชิด

เราก็ลองไปสอบถามทางโรงเรียนที่น้องเขาเรียนกันอยู่
ได้คุยกับท่านรองภูมิในการโรงเรียนนะครับ
ท่านรองผอเนี่ยมาดูแลเด็กสองคนนี้ด้วย
รองผอ รุทธิชัยเทพตาแสงนะฮะ

ท่านรองเนี่ยบอกว่าตอนนี้ น้องปาย กับน้องมิ้นปลอดภัยดีทั้งคู่
อยู่ ในความ ดูแลของ เจ้าหน้าที่พมแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งคลิปภาพมาให้ดู
และที่ต้องไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พม.
เพราะเด็กสองคนนี้สองพี่น้องนี้ถูกคนใกล้ชิดทำร้ายร่างกาย
และพาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
พบสภาพอาการบาดเจ็บรอยแผลนะบาดแผลฟกช้ำนะนี่ฮะ
ท่านรองผอบอกดูนี่ฮะ ลูกศิษย์ทั้งสองคนเนี่ยครับ
มีรอยเห็นไหมบาดแผลฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมด
นี่น้องผู้หญิงนะน้องสาววัยสิบสองขวบน้องมิ้น ส่วนพี่ชายเนี่ยอายุสิบสาม
ชื่อน้องปาย ทั้งสองคนเนี่ย คือนอกจากเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยคุณอรัชพรท่านผู้ชม โอ้โหนี่ ค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือสภาพจิตใจของเด็ก
เห็นไหมฮะคือเด็กเนี่ยตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก
เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนขอยืนยันขอแจ้งว่าเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไปขอทาน
โอ้โหแผลนี่ใหญ่มากนะคะ ใช่
ไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าหลายคนดูข่าวแล้วแบบโอ้ยชะตากรรมจะเป็นยังไงบ้าง
ตายแล้วหายไปจากบ้านย่านบางบอนตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
คุณชมพู่ได้รับแจ้งข่าวมาเนี่ยแล้วก็ไปคุยกับทางโรงเรียน
โรงเรียนบอกนี่เด็กถูกทำร้ายจากคนใกล้ชิด
ช็อกกว่าเด็กหายจากบ้านอีกอะ แต่เราก็ไม่รู้นะคนใกล้ชิดคือใคร
ค่ะเอาเป็นว่าเด็กถูกทำร้ายจากคนใกล้ชิดทั้งสองคนเลยนะฮะ
พี่น้องทั้งสองคนนะตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางเจ้าหน้าที่พมแล้ว
ที่สำคัญคือเรื่องจิตใจ ทางโรงเรียนบอกว่า คือตอนนี้ทางครอบครัว
เอาเป็นว่าไม่ต้องเป็นห่วงก็แล้วกันนะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเด็กทั้งสองคนอย่างดี
ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ให้เขากลับบ้าน ก็เนื่องจากเกรงว่า ค่ะ
ถ้าเกิดกลับไปที่บ้านเนี่ยมันจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นกับเด็กอีกหรือเปล่า
อืมทางเจ้าหน้าที่จึงขอดูแลอย่างใกล้ชิดก่อนค่ะเอาฟังเสียงท่านรองผอนะฮะ
เด็กปลอดภัย นะครับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เราก็ ประสานได้รับการประสานมาจาก หน่วยงานหนึ่งนะครับ
ที่ได้ไปพบเจอเด็กนะครับแล้วก็ เด็กตอนนี้ก็อยู่ในความคุ้มครองของหน่วยงานนั้นนะครับ
ไม่ได้มีการไปขอทานแต่อย่างใดไม่ได้โดนหลอกไปนะครับ
เราได้รับการยืนยันจาก เจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเด็กอยู่ว่า
เด็กหนีออกจากบ้านโดยสมัครใจ พฤติกรรมจากที่ดูจากฟังจากคุณครูที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะ
ที่สอนเด็ก ก็จะเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าว โกหกอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็จะมีพฤติกรรมที่รุนแรงแกล้งเพื่อนแกล้งครูอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้ครับ
เบื้องต้นที่เห็นที่ทราบว่าเด็กได้ออกไปเนี่ยเราก็เป็นห่วงนะ
แต่เมื่อเราได้ทราบอีก ทางหนึ่งว่าเด็กอยู่ในความปลอดภัยแล้วนะครับ
เราก็คลายกังวลแล้วก็แล้วเราก็จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานนั้น
คือทางโรงเรียนเนี่ยบอกว่า ทางโรงเรียนเองก็ช่วยตามหา
ตอนที่ได้ข่าวว่าน้องเนี่ยหายไปจากบ้าน
ตอนที่มาที่โรงเรียนเนี่ย เด็กนอกจากมีร่องรอยถูกทำร้ายเนี่ย
เริ่มมีพฤติกรรมลักษณะเหมือนกับแสดงออกรุนแรง

เหมือนกับไปโดนอะไรบางอย่างมาจากมาจากครอบครัว
แต่ไม่รู้ใครนะฮะไม่รู้ใครไปทำอะไรน้องนะครับ

ทีนี้พอมาแสดงออกที่โรงเรียนแบบนี้ครูเริ่มจับสังเกตเห็นพฤติกรรม
แล้วสุดท้ายเด็กเนี่ยเอ้าหายไปจากบ้านหายไปไหนอะไรยังไง
เขาก็ช่วยไล่ตามหาจนทางโรงเรียนบอกว่าอ๋อ

ทางพมเนี่ยดูแลแล้วแต่ว่าพมไปดูแลเด็กได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะฮะแต่ทางโรงเรียนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ท่านรองผอโรงเรียนบอกว่า
เด็กหนีออกจากบ้านด้วยความเต็มใจ ค่ะ
เราได้ภาพนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือภาพของน้องปายกับน้องมิ้นนะฮะ
นี่ได้จากเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ในการคุ้มครองดูแลของเจ้าหน้าที่พมแล้ว
แขนสองข้างรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมดจากการถูกทำร้าย
ที่ขานี่ก็โอ้โหมีบาดแผลนะ
ตามข่าวที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยโดนทำร้าย โดนตีด้วยไม้และท่อนเหล็ก
โอ้โห นี่นะฮะ
แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมที่เป็นห่วงตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี้เราไม่ได้ปิดหน้าปิดตาน้อง
เพราะว่าเป็นการตามหาคนหายใช่ค่ะแต่วันนี้น้องถูกทำร้ายนะฮะ
กลายเป็นคดีแบบทำร้ายร่างกายเด็กไปแล้วอะ ต้องขออนุญาตเบลอหน้าปิดหน้าน้องไว้หน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับ
ที่ผ่านมาสองพี่น้องนะน้องปายกับน้องมิ้นถูกคนใกล้ชิดทำร้ายบ่อยมากหนักมาก
จนกระทั่งวันนั้นยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้า
ที่คุณพ่อของน้องบอกว่าโอ้โหลูกสองคนหายจากบ้านไปไหนไม่รู้เนี่ย
แล้วตามหากันอยู่เนี่ย น้องสองคนเนี่ยสองพี่น้อง
อายุสิบสามกับสิบสองเขาตัดสินใจหนีออกจากบ้านด้วยการเรียกแท็กซี่จากแถวบ้าน
จากนั้นให้แท็กซี่ไปส่งที่คิวรถตู้แถวบางนา
แล้วนั่งรถตู้ขึ้นรถตู้ไปบางแสนชนบุรี
พอไปถึงที่นั่นไปเดินอยู่แถวชายหาดบางแสน
คือไม่รู้ว่าเด็กมีจุดหมายหรือเปล่าหรือว่าก็ลงไปก่อนขึ้นรถตู้รถตู้
ไปไหนก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเขาไปลงที่ชนบุรีแล้วไปเดินอยู่แถวชายหาดบางแสน
มีพลเมืองดีแถวนั้น ไปแจ้งเทศกิจ
บอกว่าเอ๊ะที่ชายหาดนี่มีเด็กผู้ชายผู้หญิงสองคนเขาเดินกันอยู่
ไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วยยังไงช่วยไปดูหน่อย
ทางเทศกิจเขาก็ไปดูให้เลยนะฮะค่ะไปดูเสร็จปุ๊บ
แจ้งพมจังหวัดชนบุรีนะฮะพมเขาดูแลเรื่องของเด็กอยู่แล้วใช่ไหม
เรื่องของครอบครัวคนเร่ร่อนเรื่องของคนไร้บ้านอะไรพวกนี้
เห็นเด็กสองคนนี้พมมาดูแลก็เลยไปถามเด็กว่าเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ตามเนื้อตามตัวแบบร่องรอยแบบโอ้โหบาดแผลเต็มไปหมด จนทราบเรื่องทราบราวจากเด็กว่าเป็นอย่างนี้
คุณชมพู่สลันพัฒน์เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องนะครับ
อยู่แถวบางบอนนะฮะแถวซอยเอกชัยนะฮะ
คุยกับพ่อคุยกับลุงของเด็กเพราะว่าโอ้โหเด็กหายไปเขาก็เป็นห่วงกันหมดนะฮะ
ที่หน้าบ้านวันนี้มีพวกท่อนไม้ท่อนเหล็กอะไรพวกเนี้ยด้ามไม้กวาดเนี่ย
อยู่แถวหน้าบ้านเต็มเลยนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับร่องรอยบาดแผลของน้องหรือเปล่านะ ค่ะ
อาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะบังเอิญมันแหมแต่ละบ้านมันก็มีหมดอะเนาะ
ท่อนไม้ท่อนเหล็กด้ามไม้กวาดมันก็มีเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับ แต่ตามรายงานเขาบอกว่าน้องเนี่ยถูกคนใกล้ชิดทำร้าย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใคร เราได้คุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ยอมรับว่า เด็กสองคนนี้
ถูก คนใกล้ ชิด ในบ้าน ทำร้าย ร่างกายจริง เพื่อนบ้านบอกอย่างนี้ฮะ ท่านผู้ชมครับ เขาจัดการเอง เพราะลูกของ เขา ไม่มีใคร กล้า ฆ่า ค่ะ
คือชนคือคุณชมพู่สลันพัฒน์ฟังนี่แบบโอ้โหคือแทบสุดอะ อืม
เพื่อนบ้านบอกว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยถูกทำร้ายจนเป็นที่ชินตาของชาวบ้าน
ชินด้วยเหรอคะ นั่นน่ะสิ เอาถามว่าทำไมไม่ห้าม
เพื่อนบ้านบอกไม่มีใครกล้าห้ามไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
ไม่อยากมีปัญหากับบ้านนี้ โอ้ย
ไม่มีใครกล้า เวลามันดื้อมันก็ต้องตีธรรมดาใช่ไหมเด็ก
มันก็บ่อยแต่ก็ในนามว่าเด็กมันดื้อเขาก็ตี
ตามผู้ใหญ่ตีเด็กอะไร เขาใช้อะไรตีลูกบ้างคะ
ส่วนมากเห็นไม้เขาก็หันซ้ายหันขวาเขาก็ตีอย่างเงี้ย อืม
แต่มันก็เลี่ยงพ่อลูกกันเราก็ไปยุ่งไม่ได้นะ
เราก็แค่เห็นตามที่เราเห็นนะ สงสารแต่ว่ามันพ่อลูกเขาเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายนะ

มัน ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งพูดง่าย

มันกลัวเรื่องส่วนตัวครอบครัวใครมันค่ะกลัวไม่กล้ายุ่งกับเขา
เรื่องส่วนตัวเขาไม่มีใครก้าวไก่เลยค่ะคืออยู่ใครอยู่มันเลยนะ
เอาละผมก็เข้าใจในมุมของเพื่อนบ้านนะนะแต่ขอบอกตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเราอย่าเพิกเฉยนะฮะคือถ้าเรากลัวว่าเออมันจะบานปลายไม่อยากมีปัญหากับใคร
เจอตรงไหนตามถนนหนทางหรือว่าบ้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย
คือไม่อยากเอาตัวเข้าไปเสี่ยงไปแลกเนี่ยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ยังดี
ใช่ค่ะแจ้งเถอะค่ะคือเข้าใจในความบ้านใครบ้านมันครอบครัวใครครอบครัวมัน
แต่ว่าการทำร้ายหรือตีเด็กแบบนี้เนี่ยมันเกินคำว่าเลี้ยงดูสั่งสอนไปแล้วอะค่ะ

บอกเจ้าหน้าที่อะไรก็ได้บอกว่า ช่วยมาดูหน่อยเถอะเนี่ยเห็นบ้านหลังนี้มันมีอย่างนี้อย่างนี้นะ
เด็กเขาอาจจะได้ไม่ต้องแบบโบกแท็กซี่นั่งรถตู้หนีไปถึงนู่นบางแสนไปเดินอยู่ชายหาดอย่างนั้น
คือถ้าสถานการณ์มันทำให้เด็กตัวเล็กสองคนต้องตัดสินใจออกจากบ้านโดยไม่มีจุดหมายแบบนี้นี่คือมันหนักแล้วนะคะ
บางทีไปเจอหลายข่าวเราก็แหมได้อ่านข่าวกันใช่ไหมคุณรัชพร
เห็นเขาตบตีกันนึกว่าเรื่องผัวเมียไม่อยากไปยุ่ง

ไม่ได้นะฮะเป็นสามีก็ภรรยาก็ไปทำร้ายกันไม่ได้นะครับ
เป็นแฟนกันสามีภรรยาพ่อแม่ลูกคือทำร้ายคือทำร้ายมันไม่ได้แบ่งแยกว่ามันคือเรื่องในครอบครัวหรือว่าเรื่องนอกครอบครัวนะคะ
นี่คือภาพนิ่งของเด็กทั้งสองคนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้ เวลามาโรงเรียนแล้วมีบาดแผลบวมช้ำ เป็นรอยเป็นแนวต่างๆนานานะ
เด็กทั้งสองคนก็บอกกับเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ว่าใครทำร้าย
เอาเป็นว่าถูกคนใกล้ชิดทำร้ายก็แล้วกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังจากเจ้าหน้าที่หรือว่าความคืบหน้าต่างๆนะครับ ค่ะ
หลังจากที่เราไปคุยกับเพื่อนบ้านไปดูที่ระแวกบ้านของเด็ก แล้วก็รู้ข่าวแล้วว่าอ้าวแม่โล่งอกโล่งใจหน่อยนึงคือน้องไม่ได้ถูกลักพาตัวไปไหน
เอาว่าน้องอยู่ในความดูแลที่ปลอดภัย
อยู่กับเจ้าหน้าที่ คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็เลยติดต่อไปยังคุณพ่อของน้อง
นี่เมื่อวานนี้ไปคุยด้วย ตอนที่พ่อแบบโอ้โหเป็นห่วงลูกมากลูกหายไปไหนไม่รู้ ค่ะ

ลุงนี่ร้องไห้แต่พ่อก็กลุ้มมากตามหาทุกที่ คุณชมพู่ก็เลยถามคุณพ่อ
พ่อ เจ้าหน้าที่เขาบอกน้องสองคนเนี่ยลูกของพ่อเนี่ยถูกคนใกล้ชิดทำร้ายร่างกาย
เพื่อนบ้านบอกมันมีเสียงเกิดขึ้นในครอบครัวนี่แหละ

พ่อของน้องทั้งสองคนนะฮะคุณวิวัฒน์ บอกว่าผมขอยืนยันเลยว่าผมไม่ได้ทำร้ายลูก
แล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยลูกอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม

เดี๋ยวผมจะติดต่อขอเอาลูกกลับมาเลี้ยงดูเอง
ไม่หาก่อนเหรอคะว่าใครทำร้ายลูก

เอาเป็นว่าเขาบอกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายลูก
แล้วเขารู้สึกอะไรไหมที่ลูกถูกทำร้ายแบบนี้
ไม่เคยเห็นว่าลูกโดนทำร้ายจนเป็นแผลห้อเลือดแบบนี้เลย

ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือภาพที่เราได้คุยด้วยเมื่อวาน

แต่วันนี้เขาไม่ได้ให้ถ่ายภาพไม่ให้บันทึกเสียงอะไร
เอาเป็นว่าแต่คุณชมพู่สลันพัฒน์เนี่ยได้ไปถาม
ได้ไปยืนคุยด้วยแต่ว่าคุณพ่อของน้องสองคนคุยด้วยสั้นแบบนี้

คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็ไล่ตามต่อนะไปคุยกับตำรวจสอนอบางขุนเทียน
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีเพราะว่าพ่อเขาไปแจ้งความคนหายเอาไว้

ตำรวจบอกว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยท่านเท่ากับว่าเรื่องนี้เป็นความผิดส่วนบุคคลแล้วนะฮะ

ถูกทำร้ายแบบนี้ต้องมีญาติมีผู้ปกครองหรือผู้ดูแลมาแจ้งความเพื่อเป็นคดีอาญา

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเชิญตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ เพื่อไล่หาคนกระทำความผิดที่ทำร้ายเด็กมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ถ้ามีความผิดแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายเรื่องการทำร้ายร่างกายแน่นอนแล้วมันเข้าข่ายไปถึงเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนด้วย

ส่วนแม่ ถามว่าเอาแล้วคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับ พ่อไม่ได้อยู่กับสามี ไม่ได้อยู่กับพ่อของเด็ก
นี่ฮะคุณแม่เนี่ย อยู่ พิจิตร นะ เราได้คุยกับคุณแม่ของน้องนะฮะแม่บอกว่าเลิกกับพ่อของเด็กมาหลายปีแล้วโดยตอนเลิกกันเนี่ยพ่อเขาเป็นคนดูแลลูกสองคนส่วนตัวเธอเนี่ยป่วยสุขภาพไม่ดีเลยมาอยู่ที่พิจิตร ประมา ณ สาม สี่วันแล้วค่ะ
นี่ก็เพิ่งรู้ข่าวของลูกตอนนี้เป็นห่วงลูกมาก

เดี๋ยวเอาลูกมาเลี้ยงดูเองก็ได้นะ
แต่เรื่องขดงคดีอะไรแม่บอกแม่ไม่ติดใจ
นะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับ

ก็ฝากพี่ตำรวจสอนอบางขุนเทียนก็แล้วกัน
ค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาไปแจ้งความเรื่องคนหายเอาไว้
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะมีญาติคนไหนอะไรของเด็กที่
จะไปแจ้งความเรื่องเด็กถูกทำร้ายหรือเปล่า
แต่น้องเนี่ยอยู่กับพมจังหวัดชนบุรี
ถ้าพี่สอนอบังขุนเทียนประสานไปยังพมจังหวัดชนบุรี

ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าทุกข์

เป็นเจ้าทุกข์แจ้งความแทนผู้ปกครองของเด็กได้หรือเปล่า

ก็จะได้ไปสืบหาเรื่องของคนที่ทำร้ายเด็กด้วยไง

ใครก็ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงในบ้าน

เราจะได้ช่วยกันสืบหาว่าเอ๊ะใครมาทำร้ายลูกของพ่อ

หรือว่าคุณพ่ออยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ

เพราะว่าช่วยกันตามหาตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว

จะได้ช่วยกันเดี๋ยวพาคุณพ่อไปแจ้งความด้วยก็ได้

เดี๋ยวพาคุณพ่อไปแจ้งความเลยว่าโอ้โหเนี่ยมีคนมาทำร้ายลูกของพ่อสองคนเนี่ย

ปล่อยให้ลูกคนมาทำร้ายลูกอย่างนี้ได้ยังไง

เอาเป็นว่าแจ้งข่าวกับท่านผู้ชมนะฮะ
น้องสองคนตอนนี้ปลอดภัย

ในการดูแลของเจ้าหน้าที่พมที่จังหวัดชนบุรีเรียบร้อยครับ